กีฬาซีเกมในครั้งนี้นะครับก็มีชื่อกีฬาที่ชิงชัยเหรียญทองเยอะ
ซึ่งแน่นอนหนึ่งนั้นคือกรีธาแต่ว่ามันมีอีกประเภทหนึ่งครับ
คือโววินัมนะครับโววินัมชิงเยอะเพราะอะไร
เพราะว่าความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ
จนทีมงานเราต้องไปหาคำตอบโววินัมเป็นกีฬาประจำชาติของเวียดนามนะครับ
ถ้าถามว่าชิงเยอะเนี่ยควรจะเป็นพวกกุลคแมร์หรือว่ากีฬาโบกตอของกัมพูชาแต่
โบวีนัมก็ยังชิงเยอะมีเหรียญทองนะครับให้ได้ชิงชัยกันหลากหลายประเภทด้วย
ไปติดตามนะครับว่าเหตุผลมันมีที่มาที่ไปอย่างไรจากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ
โววินอนเป็นกีฬาที่มีต้นตำรับมาจากประเทศเวียดนามครับ
แต่ว่าในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ
พวกเขาจัดให้มีชิงชัยถึง สามสิบ เหรียญทอง ซึ่งมากสุดในประวัติศาสตร์
หนึ่งในกีฬาแปลกของซีเกม สองพันยี่สิบสาม
คือโววีนัมแม้ว่าจะถูกบรรจุเข้าสู่ซีเกม
ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ที่อินโดนีเซีย
แต่จากนั้นก็เว้นว่างหายไปจนปี สองพันยี่สิบสอง ที่เวียดนาม
และจะต่อเนื่องที่กัมพูชาในปีนี้พร้อมชิงชัยมากสุดในประวัติศาสตร์
ถึงสามสิบ เหรียญทอง ปราโมทสุขสถิตโค้ชโววินัมทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ว่า
เป็นเพราะเจ้าภาพเก่งในกีฬานี้มาก พวกเขาคว้าเจ้าเหรียญทองในศึกพรีซีเกม
แถมมีการแข่งขันในประเทศที่เข้มข้น คัดนักกีฬาล่วงหน้า
และมีการเก็บตัวก่อนลุยซีเกม สองพันยี่สิบสาม เกินหนึ่งปี
แม้ว่าไทยจะเริ่มเป็นชาติแรกที่ฝึกโววินัมในปี สองพันเจ็ด ตามด้วยกัมพูชาในปี สองพันเก้า
แต่ตอนนั้นไทยยังไม่มีการก่อตั้งสมาคมที่ชัดเจน ทำให้การพัฒนาไม่ต่อเนื่อง
นอกจากนี้ปราโมทยังเปิดเผยอีกว่าแม้ว่าโววินัมจะเป็นกีฬาต่อสู้
โดยไทยได้ส่งชัยนรงค์ ยาวโนภาสหรือที่รู้จักกันในชื่อมวยไทยอย่าง
เก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ก็ยังไม่ได้เหรียญทอง
แม้จะใช้หมัดขาเท้าทำแต้มเหมือนกันในประเภทต่อสู้
เพราะเป็นกีฬาที่เน้นแต้มแม้จะออกการบาดเจ็บหรือเหนื่อยแค่ไหน
จะไม่นำมาเป็นส่วนประกอบตัดสินเหมือนมวยไทย

แต่ว่าเพราะว่ามันไม่ใช่กีฬาประจำชาติของกัมพูชาเขานะครับ
แต่ว่ามันเป็นกีฬาประจำชาติของเวียดนาม
กัมพูชาเนี่ยเขามีความชำนาญในกีฬานี้
เขาเริ่มฝึกฝนกีฬานี้ตั้งแต่ปี ศูนย์เก้า นะฮะ
จริงในอาเซียนไทยเป็นประเทศแรกเลยนะครับ
ที่เราได้เข้าไปฝึกผมเป็นคนไปเรียนปีศูนย์
แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้จัดตั้งเป็นสมาคม
คือเขาสนับสนุนกีฬานี้มาก
คือเขาจะแบ่งเป็นสองทีมในประเทศเลย
แล้วถ้าเกิดว่าใครคัดได้เนี่ยคือเก็บตัวเป็นปีเลยนะครับ
ในความรู้สึกผมคือเขาชำนาญจริงจริง

และมีคุณภาพพอมีรวมเพียง สิบสอง คน
ทำให้หลายคนต้องเล่น สี่ถึงห้า อีเวนต์
จึงเป็นโจทย์สำคัญที่สมาคมกีฬาโววินัมแห่งประเทศไทย
และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องพัฒนาร่วมกัน

ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา